ท่านผู้ชมครับวันนี้มีข่าวเศร้านะฮะเพราะว่ามีอดีตนักร้องดังนะฮะ
นาธานโอมานนะครับซึ่งก็เคยมีข่าวเรื่องของการสร้างเรื่อง
โกหกหลอกลวงมีคดีช่อโกงนะครับแต่ว่าคดีก็ได้รับโทษไปหมดแล้วนะครับ
หลังเขาก็มาทำงานนะอย่างสุจริตนะครับเนี่ยฮะ
เคยออกเทปดังเลยนะครับสมัยนั้นนะครับวันนี้เสียชีวิตลงนะครับ
วัย สี่สิบสี่ ปีหลังจากที่เกิดอาการป่วยนะฮะเกี่ยวกับโรคโลหิตจางนะครับ
เข้าออกโรงพยาบาลอยู่พักใหญ่นะครับแล้วก็มาซุดอีกนะครับ
เมื่อสามวันสุดท้ายล่าสุดเนี่ยเข้าโรงพยาบาลที่สมุทรสาครนะฮะ
แล้วก็มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยเสียชีวิตลงเมื่อเวลาเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ
หลังจากนั้นญาติญาตินะครับก็มารับศพของนาธานโอมานวัยสี่สิบสี่ปีนะครับ
จากโรงพยาบาลไปยังมัศยิตมัศยิตอันอิสติกอมะที่เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ทำพิธีตามหลักศาสนานะครับด้วยการทำพิธีฝังเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ นี่คือภาพที่มัศยิตนะครับ
มีพิธีอาบน้ำมายัดหรือพิธีอาบน้ำศพนะครับ
บรรจุร่างลงไปในหีบ แล้วก็นำไปละหมาด
ก่อนจะเคลื่อนย้ายไปทำพิธีฝังเมื่อสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา